ไปต่อที่เหตุการณ์นี้ที่กำแพงเพชรมันมีน้ำป่าไหลหลากเข้ามา
แล้วก็พัดบ้านของเด็กคนนึงฐานะยากจน

ไม่เหลืออะไรแล้วคุณครูเนี่ยเขาไปเจอเขาเห็นสภาพของนักเรียนของเขา
เขาก็ทนไม่ไหวไปถ่ายคลิปแล้วก็วอนสังคมไปช่วยน้องเขาหน่อย
ไปดูสภาพหน่อยครับ นี่อยู่ตรงฝ่ายเขาน้ำอุ่นครับ
เดี๋ยวมาดูดูบ้านเด็กครับ นิวไปดูบ้านหนูดิ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับกล้องก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ไป ดูบ้านนิวครับเด็กชายเด็กชายเลยนะ
ธนพลวังคีรีครับ นี่แหละครับ ครึ่งหนึ่ง
หายไปกับน้ำครับ ก็เหลือแค่ เท่าที่เห็นครับ
บ้านหลังใหญ่นะครับ คุณผู้ชมคุณอริยาดูสิฮะ ค่ะ
นี่มันเคยเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เขาอยู่กันหลายครอบครัว
มาเป็นสิบสิบปีแล้วและเหลือสภาพแบบนี้
มันถูกน้ำป่าไหลมาแล้วกัดซะตะหลิ่งแล้วก็บ้านพังลงไป
เราเห็นเหลือแค่นี้นะฮะคุณครูเขาตามไปหาน้องนิวครับ
น้องนิวเนี่ยนะฮะคือเด็กชายธนพลวังคีรีอายุสิบปี
นักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนบ้านเขาน้ำอุ่นครับ
อยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะบ้านเขามีเลขที่นะฮะ
บ้านเลขที่สองหนึ่งเก้าหมู่สี่ตำบลหินดาด
ที่อำเภอปางศิลาทอง ก็สภาพอย่างที่เห็นแล้วครับ มันปลักหักพังไปหมด
มันพังไปหมดแล้วน้องก็เก็บของอะไรออกมาไม่ทัน
แต่เรายังเห็นรอยยิ้มของของน้องนิวอยู่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
สภาพก็อย่างที่เห็นแม้กระทั่งสมุดดินสอมรองเท้า
เสื้อผ้านักเรียนก็นำออกมาไม่ทันแต่มันโชคดีอย่างหนึ่งคือ
วันที่เกิดเหตุนิวและคนในครอบครัวไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้
ออกมาหมดแล้วก็เลยไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
ขยันครับคุณครูเขาตามไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิปนี้นะฮะ
บอกว่าโอ้โหครอบครัวของนิวเนี่ยนะฐานะยากจน น้องนิวอยู่กับคุณตาคุณยาย
แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องรวมกันหกคนส่วนคุณพ่อคุณแม่เขาเลิกลากันไปหลายปีแล้ว
ก็ไม่ได้ดูแลอะไรนะฮะบ้านนี้อยู่กันสิบหกปีแล้ว
จนวันนี้คือหมายถึงเมื่อวานนะฮะน้ำป่ามันพัดบ้านไปทั้งหลัง
หายไปกับสิ่งของทั้งหมดทั้งมวลก็กลายเป็นตอนนี้ครอบครัวนี้กลายเป็นครอบครัว
ไร้บ้านไปแล้วนะหลังจากที่บ้านของนิวพังไปหมดแล้วเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยต้องไปอยู่ที่บ้านเพื่อนเป็นการชั่วคราวก่อนนิวบอกว่า
บ้านพังหมดแล้วครับคุณครูผู้ใหญ่ต่าง

อยากได้บ้านใหม่ไหม อืมแล้วหนูหนูไปอยู่ไหนอะตอนเนี้ย อยากได้ครับ
อยู่อาศัยบ้านข้างๆครับ อ๋อหนูเรียนอยู่ชั้นปอะไรแล้วลูก
ปสี่ครับ อืมอยู่กับใครทุกวันนี้หนูอยู่กับใคร อยู่กับ
ยายครับ อยู่กับยายอืมแล้ววันที่น้ำท่วมหนู
หนูไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอลูก อืม ไม่ได้อยู่ในบ้านครับ
อยากอยากได้บ้านใหม่นะ อยากครับ
ถึงแม้จะมียิ้มเล็กออกมาจากหน้าของนิวแต่ว่าจิตใจแล้ว
มันสลายนะมันก็อยากได้บ้านใหม่แหละ
ใครอยากจะไปอยู่บ้านคนอื่นเขาตลอดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ล่าสุดทางอบตหินดาดครับเขาได้ไปใช้งบประมาณของอบตเองครับ
ช่วยเหลือน้องก่อนในเบื้องต้นห้าหมื่นบาทแล้วเดี๋ยวจะประสานทางอำเภอ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำถุงยางชีพเข้าของไป
ช่วยเหลือต่อไปนะครับเราขอเป็นสื่อกลางนะคุณผู้ชม
ใครที่เป็นผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยครอบครัวของน้องนิว
ให้มีที่อยู่อาศัยต่อไปเราขึ้นบัญชีให้หน้าจอแล้ว
ทวนอีกครั้งหนึ่งครับบัญชีธนาคารธกสสาขาปางศิลาทอง
เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด นะฮะแคปไว้ถ่ายไว้ที่หน้าจอก็ได้ ศูนย์
นะฮะชื่อบัญชีของเด็กชายธนพลวังคีรีนะฮะ
บัญชีนี้เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการในการบริหารจัดการ
เรื่องของการใช้เงินทั้งหมดตามวัตถุประสงค์ก็คือการซ่อมแซมบ้านให้กับน้องและครอบครัว
แล้วส่วนที่เหลือก็คงจะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องต่อไป
อันนี้ผลกระทบจากน้ำป่าที่หลากเข้าไปที่กำแพงเพชรนะครับ ค่ะ